ใครนะทำการเกษตรแล้วอยากได้ปุ๋ยดิฉันอยากจะบอกเลยว่า
เพราะหนุ่มคนนี้นะเขาเอาเวลาว่างจากการทำงานเนี่ย
มาทำปุ๋ยที่มาจากมูลไส้เดือนขายดิบขายดีเลยค่ะ
มาใครชอบปลูกต้นไม้
ทำการเกษตรอยากจะได้ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยที่ปลอดสารพิษใส่ต้นไม้มาทางนี้เลย
นี่ค่ะไปที่ออก้าฟาร์มนะอยู่ที่บ้านแดงน้อยถนนมะลิวันตำบลบ้านทุ่ม
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่นี่แหละค่ะ
ที่เขาทำปุ๋ยอินซีชีวภาพมาจากมูลไส้เดือนอารมณ์ดี

ส่งออกขายไปได้รับความนิยมจากผู้เลี้ยงไม้ดอกไม้ด่าง
รวมถึงคนที่เขาปลูกทุเรียนด้วยนะคุณ

ฟาร์มที่เนี่ยค่ะเขาบอกเขาใช้พื้นที่ด้านข้างบ้านเท่านั้นเองเนี่ย
มุมบ้านแบบนี้เลี้ยงไส้เดือนในกระมัง

ใช่ ยี่สิบห้ากระมังเท่านั้นนะคะแบบนี้
ด้วยการดัดแปลงวัสดุเหลือใช้มาจัดทำเป็นฟาร์ม
เป็นฟาร์มขนาดย่อมเคลื่อนย้ายได้สะดวก

คุณพงวสันจาริ ชานนท์ อายุ สามสิบสอง ปี กระมัง หนึ่งเนี่ยจะเป็นมูลวั
เล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงไส้เดือน
และการทำปุ๋ยจากมูลไส้เดือน

ชอบก็เลยศึกษาและทดลองทำดูนะคะ
เริ่มง่ายก็คือใช้กระมังซักผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วนี่แหละค่ะ

จากนั้นนำขี้วัวแห้งมาแช่น้ำประมาณ สามถึงห้า วัน
พอแช่ได้ที่ก็นำมาตากให้มันสะเด็ดน้ำ
แล้วก็นำมาใส่ในกระมังประมาณความสูงคือสามในสี่ของพื้นที่กระมัง ครับ
จากนั้นก็หาพันธุ์ไส้เดือนที่ซื้อจากฟาร์มเลี้ยงที่เขามีกัน

ในหนึ่งกระมังจะใช้ไส้เดือนประมาณ สองจุดห้า ขีดหรือถ้านับเป็นตัวก็คือประมาณสองร้อยตัว

จากนั้นไส้เดือนก็จะถ่ายมูลทิ้งเอาไว้ด้านบนของกระมัง
จากนั้นเราก็ใช้ไม้ปาดเอาเฉพาะมูลไส้เดือนออกมา
เอามาร่อนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
เพื่อที่จะแยกเศษวัชพืชเศษไข่ของไส้เดือน

ปุ๋ยมูลไส้เดือนที่พร้อมนำไปใส่ดอกไม้

บำรุงพืชของเราตามอัธยาศัยนะ

เขาจะสามารถเก็บขายได้ทุกเจ็ดวัน
ราคากิโลกรัมละยี่สิบบาทนะไม่แพงเลยสำหรับคนที่อยากจะได้ไปดูแลต้นไม้ของเรา
สนใจแล้วใช่ไหมคะเราให้เบอร์ไว้เลยตามนี้
ค่ะ ศูนย์ หก สี่ หก หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สอง หรืออยากลองถามวิธีการเลี้ยงวิธีการทำปุ๋ยก็ได้นะ
ดิฉันเชื่อว่าคุณพงวสันเนี่ยใจดี แนะนำเราได้อย่างแน่นอน นะ
เป็นรายได้เสริมอย่างดีเลยทีเดียว ค่ะใช่